มาจ้ะมาดูมาดูความสวยความเชิดความเลิศความเย็น
ของน้องธัญญาอาสยามคุณผู้ชมค่ะ
บอกเลยฉันถามหาไม้เรียวเนี่ยมันในมือมันสั่น
มันอยากจะตีดังเพี้ยแบบนี้เลย
ไม่ใช่อะไรมันหมั่นเขี้ยวคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดนี่ไปพักผ่อนหย่อนใจริมทะเลนิดนึงกันดีกว่า
และธัญญาคุณผู้ชมค่ะช่วงนี้บอกเลยว่าหุ่นปังเสียมากเลย
ซีซั่นนี้ก็บีกินี่ไปเลยสิคะพี่เออ
สุดเซ็กซี่จะให้พี่อ๊อฟสุพนัทนะคะหวานใจเนี่ย
ช่วยแชะภาพริมชายหาดมาอวดชาวโซเชียลกันนิดนึงละกันนะคะ
โซเชียลโซเชียลอะไรนะ

ตกอีสานตลอดเลยคุณผู้ชมนะคะเออแล้วก็แต่ละเซตนะ
แต่ละทรงโอ้โหบอกเลยมันใจละลายมันเก็บทรงไม่ค่อยอยู่คุณผู้ชม
มันสาดใส่ความสดใสซูซ่าน่ารักมากเลยนะคะ
ไปดูนิดนึงก็แล้วกันนะคะจะเซเยสกับคำตอบหรือเปล่า
นะคะถ้ามีคนติดต่อให้ไปถ่ายแบบเซ็กซี่ป่ะจ๊ะหนู
อยากแบบว่าถ่ายรูปสวย
เพราะว่าตัวหนูเองก็เป็นคนอวบมาตั้งแต่แรก

ช่วงนี้ก็จะถ่ายบ่อยหน่อยค่ะ
แม่นบอกค่ะมีคนติดต่อแบบให้มาถ่ายเซ็กซี่ด้วยนะ

หนูก็ชอบถ่ายอยู่แล้วตอนนี้คือ
แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นว่าโป๊แบบโป๊มาก

เป็นบิกินี่ที่แบบว่าดูแล้วน่ารักน่าหยิก
อะไรอย่างเงี้ย เห็นโปสเตอร์หนังข้างหลังเลิฟเลยร้อยเอ็ด
อย่าลืมไปดูนะเข้าแล้วนะ